แต่สิ่งที่แปลกคือสิ่งของที่เอาไปให้ศิลปินตรงหน้าเวทีเนี่ย
ทำเอาศิลปินแต่ละคนถึงขั้นกุมขมับเลยว่า

มันไม่ธรรมดามันไม่ธรรมดาขนาดนั้นเลย

ไปดูกันเลยค่ะ เป็นเอ็นดูบรรดานักร้องศิลปินในวงการตอนนี้ที่สุด ก็เดี๋ยวนี้เวลาจับไมค์ขึ้นคอนเสิร์ตหรือไปแสดงโชว์ที่ไหนนะ
ต้องงัดพลังสู้กับบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ต่างก็ขนของแปลกมาแจกให้กับนักร้องที่เขารักแหม่รักจริงไม่ติงนัง
ทุ่มให้หมดหน้าตักไม่ว่าอะไรก็ตาม
อย่างลูกทุ่งหนุ่มหน้ามนต์คนนี้กองห้วยไร่
บรรดาแฟนเพลงให้การต้อนรับอย่างดีทุกครั้งที่ไปโชว์

ส่งของกินให้ไอกองกันแบบเพียบ
มีทั้งโรตีสายไหมก๋วยเตี๋ยวน้ำอ้อยสดส้มเขียวหวานข้าวต้มมัดถั่วลิสง

กลัวไอ้กล้องจะหิวแหละดูออก

เป็นเงินเป็นทองก็มีเหมือนกันแต่

เป็นเหรียญบาทนะคะคุณผู้ชม

มาส่องศิลปินสายเพลงสตริงกันบ้างดีกว่า คนดูก็รักก็หลงนักร้องวงการเนี้ยเป็นที่สุด
ดูอย่างพ่อหมีโอ๊ตปราโมทโอ้โห
แฟนคลับหวั่นใจ กลัวว่าพ่อหมีโอ๊ตจะไม่ได้กินข้าวกินปลา ก็เลยจัดของกินของหม่ำมาให้แบบเน้นเน้นแน่นแน่นๆ แคบหมูก็มีน้ำพริกก็มาข้าวแตนก็ให้ไส้อั่วก็ด้วยโอ้โห งานนี้
เรียกว่าดูคอนเสิร์ตเสร็จเข้าวัดทำบุญเลิศ
มีทั้งสังขทานเทียนพรรษาพระพุทธรูปตลปัด
ลามไปถึงต้นกล้วยมีมาทั้งต้นทั้งใบโอ้โห